ไปดูที่จังหวัดขอนแก่นค่ะในพื้นที่บ้านบึงแก่
เขามีจัดงานหมอลำบ้านบึงแก่งานหมอลำวัยรุ่นก็มากันเยอะ
พอวัยรุ่นเยอะก็ยกพวกตีกันเป็นประจำเหตุการณ์เนี้ยมีวัยรุ่นเสียชีวิตไปคนหนึ่งนะคะ
คนที่เสียชีวิตอายุยี่สิบเอ็ดปีผู้ต้องหาถูกจับแล้วนะคะ
ผู้ต้องหาอายุยี่สิบผู้ต้องหาบอกว่าพองานหมอลำเลิกก็จะกลับบ้าน
แต่ว่าไปเจอกลุ่มของผู้ตายเนี่ยเป็นสิบคนเลยดักรออยู่
จะมาทำร้ายเขาแล้วเขาก็ถูกทำร้ายด้วย
เขาก็เลยเอาปืนปากกาที่พกไว้เนี่ยยิงเพื่อเปิดทาง
แต่บังเอิญไปโดนเขาก็เลยตายอย่างนี้ค่ะ
แล้วทั้งคู่นี้เขาบอกว่าทางครอบครัวบอกว่ากำลังจะสมัครเป็นทหารด้วยนะ
ทั้งคู่เลยอยากจะรับใช้ชาติแต่สุดท้ายก็เนี่ยมาตีกันแบบเนี้ย
คนหนึ่งเลยต้องเข้าคุกคนหนึ่งเลยตายเนี่ย
อ้างว่าไม่เคยเจอกันมาก่อนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
เจอกันในงานหมอลำนี่แหละแต่เหมือนกับยกพวกดักทำร้ายกัน
ตำรวจสพเวลุวันจับกลุ่มนายสำริดบูราณปู่อายุยี่สิบปีนะคะ
พร้อมด้วยอาวุธปืนปากกาหนึ่งกระบอก
นายสำริทเป็นคนก่อเหตุใช้ปืนปากกาเนี่ยค่ะ
ยิงนายภูวนัยพวงทองอายุยี่สิบเอ็ดปี
เสียชีวิตบนถนนเรียบคลองชลประธาน
ในพื้นที่บ้านบึงแก่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมา
ก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
จากการสอบสวนทำให้รู้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
นายสำริทกับเพื่อนรวมห้าคน
ขี่รถจักรยานยนต์ไปเที่ยวงานบุญงานหมอลำซิ่งที่บ้านบึงแก่
ตีสองงานเลิกก็ขี่รถจักรยานยนต์กันกลับบ้าน
แต่พอมาถึงถนนเรียบคลองชลประธานจุดเกิดเหตุ
ไปเจอกับนายภูวนัยผู้ตายกับพวก
ซึ่งเป็นวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน
แล้วกลุ่มของนายภูวนัยผู้ตายเนี่ยเขามากันสักประมาณยี่สิบกว่าคนได้
ตัวนายสำริทเขาอ้างว่าเหมือนกับมาดักรอที่จะทำร้ายเขาอะค่ะ
แล้วก็กลุ่มของนายภูวนัยผู้ตายคือกรูเข้ามาล้อมรถของพวกเขานะ
นายภูวนัยเนี่ยแย่งกุญแจรถจักรยานยนต์ของเขาไป
ก้านคอเขาครั้งหนึ่งเขาก็เลยโมโห
ชักปืนปากกาที่พกมายิงสวนไปตอนแรกบอกว่าเหมือนกับจะยิงเปิดทาง
แต่พอยิงไปปุ๊บก็ไปถูกนายภูวนัยเสียชีวิต
ทีนี้ล่ะวัยรุ่นก็วิ่งหนีกันแตกกระเจิงนะคะ
จากนั้นเนี่ยค่ะนายสำริทผู้ต้องหาบอกว่าได้หยิบกุญแจรถจักรยานยนต์ขี่หนีกลับบ้านไป
หมู่บ้านสำจานตำบลบ้านค้อก็อยู่ไม่ไกลกันกับจุดเกิดเหตุนะคะ
แต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจชุดสืบสวนตามจับได้
แล้วก็เจออาวุธปืนปากกาของกลางที่ใช้ก่อเหตุด้วยนะคะ
นายสำริทก็เลยต้องรับสารภาพแล้วค่ะว่าซื้อปืนปากกามาจากอินเทอร์เน็ต
ครับ กระบอกละหนึ่งพันห้าร้อยบาทอืม
กระสุนนัดละห้าสิบบาทอย่างเงี้ย
แล้วเพื่อนเป็นทหารเอามาส่งให้ถึงบ้าน เป็นทหารเหรอ
บอกเพื่อนเป็นทหารเอามาส่งให้ถึงบ้าน

เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ

อยู่ดีนายสำริทผู้ต้องหาร้องไห้

แล้วก็บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะอายุครบเกณฑ์ทหารตั้งใจจะสมัครเป็นทหารรับใช้ชาติในวันพรุ่งนี้

มาเกิดเหตุนี้ซะก่อนถูกจับเนี่ยก็ต้องติดคุกแทนอะ

เขาแยกทางกันก็ยอมรับว่าที่
ผ่านมาหลานชายคนนี้ดื้อแล้วก็
ชอบเที่ยวเตร่ตามภาษาวัยรุ่นนะคะ
บางครั้งออกไปเที่ยวกับเพื่อนก็มีเรื่องทะเลาะวิวาดกันตลอด
ก็จะไปทะเลาะกับวัยรุ่นต่างถิ่นลักษณะแบบนี้แหละ
หลานชายอายุครบเกณฑ์ทหารในปีนี้แล้วก็บอกกับยายว่า
สมัครเป็นทหารรับใช้ชาติเหมือนกัน
บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปสมัครวันที่แปดเมษายนนะ
จะได้มีเงินเดือนส่งมาให้ยาย
ยายบอกโอ้โหสุดท้ายนี่ไม่คิดว่าวัยรุ่นคู่อริจะมายิงจนเสียชีวิตแบบนี้นะคะ แม่คะปกติน้องออฟเป็นคนนิสัยแบบไหนจ๊ะแม่ นิสัยเอกเงียบๆใครคุยดอกก็อยู่น้ำยายเนาะกันอยู่น้ำหมู่ก็สิเป็น
การหนึ่ง อาสิบ่เว้า ค่ะ แล้วช่วงก่อนที่น้องออฟสิเกิดปัญหาจนน้องออฟเสียชีวิตนะคะแม่น้องออฟกำลังสิมีโครงการเฮ็ดหยังบ่สิไปเรียนบ่หรือไปเฮ็ดหยัง สิไปว่าสิไปทหารแต่จะสิไปสมัครกันบ่ได้ก็สิสมัครเรียนสิไปเป็นทหาร อืมก็เสียดายแทนทั้งสองครอบครัว นะคะแทนที่จะมีอนาคตที่ดีเพราะว่าเนี่ยค่ะ ครับ
คนก่อเหตุก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนานะคะ
นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับน้องน้องวัยรุ่นทุกคน
จริงใช่ค่ะ อย่าให้ต้องสายเกินไปแล้วถึงค่อยมาคิดได้นะครับ